มีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามอายุสิบห้าปีคนหนึ่งที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
อยู่ดีเนี่ยชื่อกับนามสกุลของน้อง
ก็ถูกนำไปใช้ในการส่งพัสดุมาจากประเทศเบลเยี่ยม
แต่ว่าที่อยู่เนี่ยส่งไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ข้างในกล่องพัสดุมียาอีอยู่สี่พันหกร้อยเมตร
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสืบสวนที่ว่าเออ ไอ้ต้นทางเนี่ยมันเบลเยี่ยม
แต่ปลายทางตามชื่อเนี่ยคือชื่อของน้องอะ
เขาก็เลยมีหมายเรียกมายังน้องที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อวานนี้แม่นะอายุสี่สิบเจ็ดแล้วต้องพาลูกสาว
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นเนี่ยฮะ

แต่ตามหมายเรียกเนี่ยเขายังใช้คำว่าให้มาให้ปากคำในฐานะพยาน
คือหมายเรียกเนี่ยเขามาเมื่อยี่สิบสองตุลาคม
แต่มันเป็นเวลาเดียวกับที่ให้ไปพบเจ้าหน้าที่เลย

สพน้ำพองเขาได้รับหมายจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเสื้อสีเทาเนี่ยฮะที่พาคุณแม่กับน้องมาเนี่ย
บอกว่าให้ตามลูกบ้านมาหน่อยมาพบตำรวจ
ก็เลยไปที่สพน้ำพองแล้วก็รู้เรื่องกัน
แล้วก็เลยมาร้องต่อที่ ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัด

ตำรวจเนี่ย สืบสวนของจากการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ทำให้ทราบว่ามีกล่องพัสดุปริศนาส่งมาจากเบลเยี่ยม
ส่งมาถึงผู้รับเมื่อเดือนสิงหาคมสองห้าหกหนึ่งปีที่ผ่านมา
ระบุชื่อผู้รับเอาไว้คือนางสาวสุนิสานามดี
ที่อยู่คือส่งมาที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ
กล่องพัสดุนี้ถูกส่งไปที่บ้านเช่าในสมุทรปราการ
แต่ไม่มีคนรับฮะเพราะว่าที่อยู่เนี่ยมันมาถึงแต่ชื่อกับนามสกุลไม่ใช่
กล่องพัสดุกล่องนี้ก็เลยถูกตีกลับมาที่ปรายศนีย์
ทีนี้พอถูกทิ้งเอาไว้นานเข้าเจ้าของ
ตามชื่อนามสกุลในกล่องไม่มารับคืนไม่มาติดต่อสักที
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์เขาก็เลยต้องแกะออกดูฮะ
ก็พบว่ามียาอีสี่พันหกร้อยเมตรอยู่ข้างใน
ปรายศนีย์ก็แจ้งไปยังตำรวจแล้วก็นำมาตรวจสอบตามชื่อนามสกุลไง
แล้วไปพบว่าชื่อกับนามสกุลนี้ไปอยู่ที่สพน้ำคองจังหวัดขอนแก่น

ก็เลยไล่กันมาออกหมายเรียกมาว่าให้มาให้ข้อมูลให้ปากคำ
น้องเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบห้าปีนะฮะที่เป็นคนที่มีชื่อกับนามสกุลเนี่ยบอกว่า
ตั้งแต่เกิดมายืนยันว่าอยู่แต่ในจังหวัดขอนแก่น
สมุทรปราการก็ไม่เคยไป กรุงเทพก็ไม่เคยไปอย่าว่าแต่เบลเยี่ยมต้นทางกล่องเลย
ไม่เคยไปนะครับไม่มีเพื่อนไม่มีญาติคนไหนไปด้วย
โซเชียลก็มีแค่เฟซบุ๊คส่วนตัวซึ่งแต่น้องใช้ชื่อจริงของตัวเองนะ
แล้วก็มีไลน์ไว้คุยกับเพื่อนแต่ไม่เคยคุยกับคนต่างชาติ
ไม่เคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไม่เคยขายของออนไลน์ไม่เคยให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร
จากที่โรงเรียนเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปบอกว่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูกนะ
แต่ก็น้องก็บอกว่าก็อาจจะเป็นความผิดพลาดจากการที่มีชื่อของคนรับกล่องพัสดุที่ชื่อกับนามสกุลเหมือนน้องก็ได้

รู้สึก แบบไปไม่ถูกค่ะ คิดว่าน่าจะผิดพลาดทางชื่อมั้งคะ เขาน่าจะส่งผิด
ก็คิดนะคะว่าจะมีคนชื่อเหมือนหนูเยอะแต่พอไปค้นดูก็พบของหนูคนเดียวค่ะ
ผู้สืบสวนจากกรุงเทพที่เป็นทรงใบมากนะคะ
ก็เลยให้ประสานโทรไปว่ามันเป็นกล้องยังใดแบบใดอย่างสินะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าข้างในนั้นมันมียาเสพติดแล้วก็เป็นยาอีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ว่าประมาณสี่พันหกร้อยเม็ดนี่ล่ะ
ตอนนั้นก็เลยนั่นล่ะก็ให้ผู้ใหญ่บ้านไปสารก็เลยว่ามียามีอย่างอยู่นะ
อันนี้พูดเหรอไม่เคยไป ไม่เคยไป
นะคะ ไม่เคยไปไม่เคยเข้ากรุงเทพเลย

ก็เดี๋ยวทางคุณแม่กับน้องก็จะมาพบตำรวจนะครับ
ให้ข้อมูลในฐานะพยานจากเรื่องที่เกิดขึ้นจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ตุลาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนสิบโมงเช้า
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็จะพามานะครับ